เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับผู้จัดคนเก่งพี่เอสุภาชัยค่ะ
นักแสดงนะคะในสังกัดนะคะอย่างคุณแองจี้เฮสติ้งค่ะ
คลอดทายาทคนแรกนะคะพี่เอบอกว่าดีใจนะที่แองจี้เนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝา
ส่วนอีกคนนึงนะคะในสังกัดและสนิทสนิทนะคะพี่อ้ำพัชราภาพี่เอบอกว่าก่อนหน้านี้มีการซีนบ้าง
กันซินไปกันซินมาจนพี่อ้ำสี่สิบกว่าเข้าไปแล้วนี่ไง
ตอนนี้ไม่แล้วนะไฟเขียวผ่านตลอดค่ะแล้วก็เชียร์ไฮโซโพกสุดใจด้วย
ตอนนี้เหมือนนางเอกสาวมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนเปย์เพื่อนนะคะ
สายเปย์แต่กลับป้นพี่เอตลอดเลยอะเป็นยังไงไปฟังจ้า
พี่เอบินไปประมาณเอ่อยี่สิบห้าธันวาก็ไปโขลกส้มตำปลาร้าเองจี้ทาน
แล้วก็แองจี้บอกว่าอยากทานผัดสตอแบบเผ็ดๆก็แบบไปทำผัดสตอให้ทานอย่างเงี้ย
แล้วแองจี้บอกว่าเดี๋ยวแองจี้คลอดมกรานะคะ ปรากฏว่ากลับได้วันเดียว
แองจี้บอกว่าคลอดแล้วค่ะพี่เอ
รักเพื่อนเพื่อนอ้ำเยอะมากเลยเนี่ย

กำลังจะเปิดกล้องไปแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยค่ะ
บอกคำด้วยว่าขอเอาคืนพี่นิววงศกรซะหน่อย
ว่าเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องพักหลังมาแหมจูบปากเปื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เล่าเรื่องเหลือเชื่อมาด้วยค่ะ
วันที่บวงสวงเนี่ยเห็นว่าไปเจองูเลื้อยเข้าบ้านนะคะ
วันที่สามมกราคมรับเล่นละครเรื่องนี้ปุ๊บงูเข้าบ้านเลย

แต่พอดีมันใกล้ประจวบเหมาะกับการที่เราจะบวงสวง
เราก็ได้รับเล่นเรื่องนี้มันก็เลยเหมือนแบบ
อีกครึ่งนึงนาวก็รู้สึกอะไรบางอย่างเหมือน

หนูบอกเขาแล้วหนูเอาคืน

งอนแล้วก็หายไปเอง

แล้ววันที่เขาไปบวงสวงกันคุณผู้ชมค่ะ

นางเอกแม่เบี้ยก็ต้องเจอกับงูค่ะ
ทับงูกันมาเลยนะคะนี่งูแผ่แม่เบี้ยกันฟอฟอนะคะ
ก็ทีมงานเขาไม่กลัวนะเพราะว่าเชื่องแล้วแต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะจ๊ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็ต้องรอดูต่อไป
เห็นน้องนาวบอกว่าเดี๋ยวก่อนละครจะฉายเนี่ย
จะมีการไปไหว้สารเจ้าแม่งูจงอางที่พระรามสองกันหน่อย
เอาเลิกเอาชัยนะคะเพราะว่ารับเล่นปุ๊บงูเข้าบ้านปั๊บ
เพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้ขอให้มีแต่เรื่องดีเฮงปังเข้ามาแทนนะคะ